ส่วนช่วงนี้นะครับจะไปติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวันนี้

ส่งท้ายก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาในการถ่ายทอดสดนะครับ
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพร
โอ้โหศึกยอดมวยไทยรัฐยังดุเหมือนเดิมนะครับ
ยกสามคู่เอกน็อกยกสองครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่คู่เอกนะครับ
ขุนศึกพอสนทองแม่รายนี้นี่หายไปนานครับ
ยกแรกนี่อยู่ในช่วงระยะทำการของมวยหมัดหนัก

ขึ้นยกสองนี่ขุนศึกไม่ปล่อยให้โอกาส
หลุดลอยต่อยหมัดขวาเต็มกระโดงคางส่งร่างของช้างศึก
ลงไปนอนกองกับพื้นทำให้ขุนศึกกลับมาภาคนี้ได้ดีเหลือเกิน
ชนะน็อกช้างศึกไปในยกที่สอง
เอาละครับเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของทีมงานทั้งสองฝั่งครับ
จังหวะพลาดครับเพราะว่าเด็กเนี่ยใจร้อนไปนิดนึง
เดี๋ยวเราก็คุมเกมมาตลอดว่าสองยก
ตั้งใจ ทีละช็อตละช็อตไปจังหวะมันเขาใจร้อน
ไปแทงเข่าลูกนั้นยอมรับว่าพลาดครับ
พี่เหลืองพูดถึงเกมวันนี้หน่อยโอ้หายไปนานเลยแล้วกลับมาใช้ไรเหลือเกิน
ครับอยู่ได้แปดเดือนนี้เราก็ต้อง จังหวะเราต้องเร่งบวกเป็นบวกเลย
คือถ้าเยอะๆไปเราก็จะเห็นเขาเขาสูง
ส่วนคู่รองเพชรศรีนินคงชูช่วยต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์
เจอกับจรวดศึกกกรรมนาศพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์
คู่นี้เป็นมวยสงครามเข่านะครับมุมแดงได้เก๋า
ขณะที่น้ำเงินนี่สดเหลือเกินเกมยกแรกยกสองนี่ยังดูเชิงวัดระยะกันอยู่
แต่มาในยกที่สามเพชรศรีนินอาศัยความใหญ่จับตีเสียบเข่าวงใน
ทำเอาจรวดศึกนี่โดนหนักแล้วทนไม่ไหว
เริ่มที่จะไม่โต้ตอบกรรมการเลยจับจรวดศึกที่ไม่อยู่ในสภาพ
ส่วนผลคู่อื่นคู่ที่สองนี่เด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
เร่งยกห้าแซงเข้าป้ายพลิกล็อกหลายตลบล้างตาเอาชนะยอดวิชิตเข้มมวยไทย
ส่วนคู่เปิดหัวของการถ่ายทอดสดเพชรพงันสสุขสมช่วงต้นนี่โดนเตะเจาะล่าง
ยางเกือบแตกแทบเอาตัวไม่รอดนะครับ
ถ้าว่ามาอาศัยรูปร่างสูงยาวสดกว่าปล้ำตีพลิกเกมกลับมาชนะ
ฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วไปแบบสะใจครับ

เสาร์หน้าจะขยับเวลาถ่ายทอดสดให้เร็วขึ้น
จากเดิมนี่บ่ายสามก็เป็นบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็จะมีการชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด

เจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐ